พระผิดแต่อันนี้พระไม่ผิดแน่นอนนะคะ
เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาเต่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
บอกไม่ผิดแล้วทำไมถึงต้องมาทำกับอัตมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เลยถ่ายคลิปโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องอะไร

ดูแล้วมันโอ้โหนะข้างในน่าจะเยอะนะฮะ
แต่เนี่ยรวมความเนี่ยนะเนี่ยแกะเงินสดๆเลยเนี่ย ซึ่งมันแย่มาก แล้วเนี่ยเราก็นึกว่าหนังสือนะฮะ
คือทั่วไปเรานึกว่าหนังสือสวดมนต์แต่เปล่าฮะเนี่ย
เป็นการที่เอาภาพมาแปะเอาไว้เฉยๆนะฮะแล้วข้างใน เนี่ยได้มาเนี่ย
หนึ่งขวดนะฮะสำลีหนึ่งอันนะสำลีนี่ก็ประมาณห้าบาท
อันนี้ซองหนึ่งก็กี่บาทเอาไว้ ซองหนึ่งนี่ไม่ มันได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
คือมันไม่ถึงสิบบาทนะเนี่ยนะฮะแล้วก็ถามว่าเนี่ยฮะ
น้ำขิงโอ้โหกล่องเรานึกว่าโอ้โหน่าจะเป็นสิบซองยี่สิบซอง
แต่แกะออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งซอง นะฮะอันนี้ถ้าถามว่าเนี่ย
ซองนี้ก็ประมาณสักสามบาท ยาแผงหนึ่งนะฮะนี่
เต็มแล้วหมดแล้วนะแล้วยาอมเนี่ย แผงหนึ่ง
อันนี้รวมความแล้วประมาณยี่สิบบาทนะฮะรวมกล่องก็ไปอีกสักห้าบาท
นะฮะก็ประมาณยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาท
เนี่ยค่ะ รีวิวเครื่องสังฆทาน รีวิวกันแบบนี้
โดยหลวงพ่อพระครูบุญญาพิรามพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาเต่า
หัวหินท่านรีวิวแล้วท่านก็นี่แหละค่ะบอกไปว่ามันแย่มาก
คือสินค้าเนี่ยเอาเป็นว่ารีวิวแล้วสรุปว่าสินค้านี่มันแย่นะ
ไปซื้อต่อนะมันแย่มากหนังสือสวดมนต์ที่คิดว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์ที่มันแปะมาด้านหน้า
เอ้าเป็นรูปพระแปะมาหน้ากล่องแปะมาเฉยแล้วพอเปิดดูข้างใน
หลวงพ่อบอกอึ้งหนักกว่าด้านหน้าอีกค่ะน้ำมีอยู่หนึ่งขวดน้ำขิง
ไม่ใช่หนึ่งกล่องด้วยนะน้ำขิงหนึ่งซองหลวงพ่อบอกน่าจะสองบาท
หลวงพ่อบอกแบบนี้ยาอมหนึ่งแผงพาราเซตามอลหนึ่งแผงสำลีหนึ่งไม่ใช่หนึ่งห่อ
หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเอาไปทำอะไรคะ ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ
หลวงพ่อบอกบวกให้แล้วต้นทุนไม่น่าจะเกินสามสิบบาท
แต่คนเอามาขายน่าจะเกินร้อยบาทแน่นอนหลวงพ่อเปิดดูแล้วแล้วก็บอก
ไม่ไหวอะโพสต์คลิปดีกว่าไม่ได้เป็นการโพสต์คลิปประจานคนทำบุญ
แต่อยากจะให้เรื่องนี้คลิปนี้ไปถึงสำนักงานคณะกรรมการ
หลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่ว่าคารวะจะร้องสคบได้อย่างเดียวนะ

ท่านก็ร้องเรียนได้เหมือนกันนะคะ
บอกอยากให้สคบมาสนใจตรวจสอบร้านค้าจำหน่ายสังขทานในพื้นที่หน่อย
ทำแบบนี้มันค้ากำไรเกินควร
หลอกลวงประชาชนภายใต้ความศรัทธาของประชาชน
เอามาถวายแด่พระสงฆ์
พระสงฆ์ก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริง

ถามจริงถ้าเกิดเป็นแผลขึ้นมาเนี่ยนะคะ
พระอาจารย์แดงหลวงพ่อรูปนี้นะคะ
ขอแนะนำญาติโยมแบบนี้ละกัน
เรื่องนี้ผ่านไปสคบว่ายังไง

แต่หลวงพ่อแนะนำคนที่อยากทำบุญแบบนี้นะคะ
คุณอยากทำบุญอะไรคิดว่าอะไรเป็นประโยชน์กับพระสงฆ์
ซื้อมาไปซื้อมาแล้วก็เอาใส่ถุงผ้า

หลวงพ่อบอกเอาใส่ถุงผ้าหรือใส่ตะกร้า
ฮิ้วมาถวายแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปซื้อเป็นชุด
เพราะถ้าซื้อเป็นชุดคุณไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่า
ข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วมันหมดอายุ

คุณก็จะไม่ได้บุญเพราะฉะนั้นไปซื้อมา
คือหลวงพ่อบอกว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ยืนยันว่าคารวะทั้งหลายอยากทำบุญ
ไปหาซื้อมาได้บุญแน่นอนนะคะ